ได้เกิดความตื่นตระหนกกับการแจ้งเตือน
เกิดเหตุระเบิดขึ้นในกรุงเทพนะครับ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ตรวจสอบแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีระเบิดเกิดขึ้นแต่อย่างใด
ขณะที่ทีมสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวี
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบระบบ

พบว่ามีบางเว็บไซต์นำข่าวเก่ามาเสนอใหม่อีกครั้ง

สร้างความแตกตื่นไปทั่วโลกออนไลน์นะครับ

ผู้ใช้งานว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพ
โดยให้ผู้ใช้งานเลือกสถานะตัวเองว่าปลอดภัยดีหรือไม่
ทำให้เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ต่อกันไปเป็นจำนวนมาก

ภัยก่อการร้ายหรือว่าภัยธรรมชาติ
ที่เกิดขึ้นตามสถานที่ต่างทั่วโลก
สามารถยืนยันตัวว่าปลอดภัย
จากการตรวจสอบแหล่งที่มาก็พบว่า Facebook ได้ลงอ้างอิงเหตุการณ์ระเบิดในกรุงเทพมหานครจากเว็บไซ
นะครับซึ่งเว็บดังกล่าวก็ได้นำรายงานมาจาก บี บี ซี ในเหตุการณ์ระเบิดที่ราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มานำเสนอข่าวอีกครั้ง โดยเปลี่ยนแปลงวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
นอกจากนี้ชาวเน็ตยังมีการตั้งข้อสังเกต

ยังนำข่าวเก่าเกี่ยวกับระเบิดราชประสงค์
แล้วก็ข่าวอื่นมานำเสนออีกครั้ง

ให้กับผู้ที่ติดตามข่าวสาร
ขณะเดียวกันทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ทราบว่าขณะนี้ได้ปิดระบบแจ้งเตือนดังกล่าวแล้ว

ที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากระบบขัดข้อง
หรือว่าเกิดจากการเข้ามาป่วนระบบ
แล้วก็ขอร้องให้ผู้ที่เสพข่าวนะครับ
อย่าแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง

เกิดขึ้นแต่อย่างใดครับ